ต่อกันที่คู่เล็กหน่อยดีกว่านะสำหรับเข้มกับมุกดา
หลายคนบอกว่าเห็นคู่นี้แล้วอยากร้องเพลงนี้ให้
น่ารักเกินปุ๋ยมุยอุ๊ย

คือเขาเป็นคู่จิ้นจริงนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ
เข้มแล้วก็เข้มหัสวีแล้วก็น้องมุกดา

อาทิตย์หน้านี้นะเห็นว่าใกล้จะถึงวันคล้ายวันเกิดของน้องมุกดาคนสวยแล้วอืม
งคู่จิ้นยืนหนึ่งอย่างเข้มหัสวีนั้นมีหรือจะอยู่เฉย
คุณผู้ชมค่ะจัดเซอร์ไพรส์ให้ไปก่อนใครเลย
ด้วยของขวัญชิ้นพิเศษเป็นสร้อยคอเป็นสร้อยข้อมือแบรนด์หรูเลย
ซื้อให้อย่างเดียวไม่พอคุณเห็นไหมเป็นคนใส่ให้ด้วย
โรแมนติกนะเหมือนในหนังเวลาพระเอกนางเอก
แบบเขาใส่สร้อยใส่อะไรอย่างนี้ให้กันอย่างนี้นะคะ

ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าครับ

ซื่อๆแบบนี้แหละ ไม่ใช่

อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย

ด้วยความว่ากล่องมันเล็ก
คุณผู้ชมน้องมุกดาก็จินตนาก่อนแล้ว

พี่เข้มก็บอกเปิดดูก่อนเปิดดูก่อน

แต่ถ้าเป็นแหวนจริงขึ้นมาแล้วล่ะก็

เข้มจะใส่ให้เนี่ยต้องลงไปท่าไหนก่อนคุกเข่าหรือเปล่านะคะ
กองเชียร์แฟนคลับเห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่าละลายเลยค่ะ
เพราะว่าพี่เข้มเขาก็เลือกของขวัญด้วยตัวเองนะ
เป็นผู้ชายมาเลือกของสวยงามให้ผู้หญิงมันก็โรแมนติกไปอีกแบบนึงนะคุณผู้ชมนะ
แม้ตัวเองหวานขนาดนี้ก็ไม่น่าไปแซวเพื่อนซีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ตัวเองนี้นะคะก็เป็นสไตล์สายหวานอยู่เหมือนกัน
เพื่อนซีที่ว่าหนุ่มเข้มเข้าไปแซวก็คือหนุ่มยูโรยศวรรษนั่นเองนะคะ
กำลังโชว์โมเมนต์ความน่ารักด้วยการร้องเพลง
ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นเพลงของเธอเท่านั้น
คุณร้องซะดิฉันลืมเวอร์ชั่นต้นฉบับไปเลยเชอรี่
ฉันร้องหลบลิขสิทธิ์ เออเข้าใจอยู่
ว่าแต่เพลงที่ร้องนี่นะฝ่ายชายเขาตั้งใจร้องจีบฝ่ายหญิงหรือเปล่าคุณผู้ชม
แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่สร้างความฟินให้กับแฟนคลับอย่างมากเลยนะฮะ
ดูบรรยากาศอีกคนดีดกีต้าอีกคนร้องเพลง
แล้วคุณดูหนุ่มยูโรเขาร้องเพลงไปมองพิ้งพลอยไป
ไม่ละสายตาเลยแหมอย่างกับเนื้อเพลงอยู่บนหน้าน้องพิงพ
เหมือนกับโลกนี้มีเราอยู่แค่สองคน
ทั้งที่ในงานนั้นลองแพลนกล้องดูไม่ได้อยู่สองคนนะจ๊ะ

สาวมุกดาเปรี้ยวทัศนียาเบนสันติราช
รวมไปถึงผู้จัดละครคนเก่งพี่หนิงปณิตาก็อยู่กับเขาเหมือนกัน
จนทำเอาเพื่อนเสี่ยงหนุ่มเข้มทนไม่ไหว

จะน่าหมั่นไส้ขนาดไหนไปชมคลิปกันเลยจ้า
แคร์พวกกูบ้างก็ได้ มึงเล่นกับพวก

สองคนเลยเหรอเพื่อน ฮะฮะอะไรนะ เล่นกับเพื่อนบ้าง
เจ้าก็อยู่กับมูไม่ได้อยู่กันสองคนเด้อ
ร้องเพลงมีการสบตรงสบตาอะไรแบบนี้

แต่ต้องบอกว่าเคมีเขาได้นะ
เป็นเราก็นิ่งเหมือนกันนะโดนจ้องขนาดนั้น
แต่เอาจริงนะเด็กสังกัดพี่หนิงปณิตาเนี่ย
เขาแบบจิ้นกันแล้วมันฟินน่ารักทุกคู่เลย น่ารักทุกคู่เลย